เรายังอยู่กันที่ร้านเกษมเจ้าเก่า ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อขวัญใจชาวเชียงใหม่ ที่เปิดตำนานความอร่อยมามากกว่า สี่สิบสอง ปี เมื่อกี้คุณแม่วรินทร์แอบเปรยๆว่า สิ่งที่ทำให้ร้านเกษมเป็นขวัญใจของใครต่อใคร คงเป็นเรื่องราวของความสะอาดและรสชาติ แต่คุณแม่คะ เรื่องรสชาติเนี่ยมายืนเมาท์มอยเดี๋ยวจะไม่ได้ feeling
ถ้าอย่างนั้นแนะนำคุณแม่ว่านำไปสู่หน้าเตาเลยแล้วกันค่ะ
โอ้โหแม่ตั้งแต่มายืนตรงนี้เลยนะ
รู้สึกว่ากลิ่นหอมของเครื่องเทศจากน้ำซุปเนี่ย

น้ำซุปมีข่าตะไคร้ค่ะ

แล้วก็ไอ้ข่าตะไคร้อะไรเนี่ยค่ะ
เครื่องพะโล้ต่างนานานะครับผม
เห็นเนื้อเปื่อยยั่วยวนชวนทานขนาดนี้

คุณแม่เขาใช้เนื้อสามชั้นมากถึงสามสิบกิโลกรัมต่อวันเลยนะจ๊ะ
ตอนนี้เนี่ยทางบ้านอาจจะยังสัมผัสความหอมของกลิ่นสมุนไพรไม่ได้
แต่ณจุดจุดนี้บอกเลยค่ะว่า
เฮียน็อตกับทีมงานเนี่ยสูดหายใจกันเต็มปอดแล้วล่ะค่ะ
โอ้โห ก็แหมมันงานดีจริงๆ

เนื้อสดนี่เป็นในเป็นหมากหลวงอะ

สะโพกนี่มันไม่ไม่มีเอ็นใน
อืมมันจะนุ่มกว่าใช่ไหม

หมักหมักแป้งมันกับไอ้ซอสหมูนี่

กิจการให้เครื่องตีลูกชิ้นนะ

เดี๋ยวรอหลานโตแล้วจะเอาสูตรให้หลานทำ

เตี๋ยวเนื้อเราจะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ค่ะ

คุณแม่ก็คล่องแคล้วสักขนาดนี้

สวัสดีคุณลุงกันได้เหมือนกันนะคะ

ใครทำก็อร่อยเหมือนกันทั้งนั้นแหละค่ะ

ก๋วยเตี๋ยวเนื้อในตำนานของเชียงใหม่นะครับผม
แต่คุณแม่บอกว่าต้องกินกับพริกน้ำส้มใช่ไหม พริกน้ำส้มนี่พิเศษยังไง ค่ะ พิเศษนี่เป็นพริกพริกเม็ดใหญ่เลยพริกพริกแดงนะคะ เม็ดใหญ่เสร็จแล้วก็ แล้วก็เอามาเอามาแช่น้ำร้อน ต้มน้ำร้อนให้มันเดือดๆแล้วก็มาแช่ แช่เสร็จแล้วก็มาปั่นพริกนี่ อ่าฮะ แช่น้ำร้อน
ต้องสดทุกวันนะ ค่ะ ใส่เลยค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ ต้องสดทุกวันนะ อันนี้ของใหม่ใส่เลยไหม เยอะไหม อ่าใส่แค่นี้
บางคนก็ใส่เยอะ อืมแล้วแต่นะมันก็จะเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวใช่ไหม ค่ะค่ะบางคนบางบางคนชอบน้ำตาลพริกป่นก็ใส่เติมเข้า

อย่างนี้ชามเท่าไหร่เนี่ยแม่ห้าสิบบาทค่ะห้าสิบบาทที่ร้านมีกี่ขนาดมีกี่ราคา
มีมีราคาเดียวค่ะ มีกี่ขนาด ค่ะราคาเดียวค่ะมีสองขนาด มีสองขนาดทำไมราคาเดียวอะ
เพราะว่าขายสี่สิบก็ห้าสิบ สี่สิบมันมันยุ่ง ตอนเที่ยงคนมาเยอะใช่ไหมคะ เก็บเงินอะ อืม มันยุ่งคืออะไร อ่าอ่าอ่า
จัมโบ้หมายหมายถึงเส้นเยอะ ค่ะ แล้วก็ ธรรมดาพิเศษเครื่อง เส้นน้อยๆเนื้อเยอะ จัมโบ้เส้นเยอะ อ่า ธรรมดาก็พิเศษเครื่อง เส้น
แล้วอย่างนี้เส้นน้อยเนื้อเยอะหรือเส้นเยอะ เส้นพอดี ก็ห้าสิบบาท คือทุกอย่างห้าสิบบาทหมดแหละ แต่จานใหญ่จานเล็กห้าสิบบาทหมด กำไรเหรอ พออยู่ได้ อันนี้เส้นพอดี ค่ะ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทหมดเลย ค่ะค่ะห้าสิบบาทหมด ก็พออยู่ได้ค่ะ
จากว่าตัดปัญหาไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ
เดี๋ยวคิดตังค์แล้วจะงงเลยคิดราคาเดียวหมดเลย

เปิดมาสี่สิบปีแล้ว

ภูมิใจแค่ไหนที่เราเป็นร้านเจ้าดังเจ้าเก่าแก่

ทุกคนก็ให้ความอุดหนุนเราเนาะ

ตลอดระยะเวลาสี่สิบปีของการทำธุรกิจร้านอาหารมาเนี่ย

ถึงแม้ว่าจะขายไม่ดีเราก็ต้องอดทน
แล้วก็มุ่งหน้าทำอาหารอร่อยต่อไป

เปิดแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นค่ะ

ชื่อเกษมนี่ก็ชื่อของแฟนค่ะ อ๋อ

ความอร่อยจากเจียงใหม่ยังไม่หมดเท่านี้แต่เมนูเส้นทำง่ายและเชฟหนุ่มหน้าตี
ก็รอเราอยู่เช่นกันเอาเป็นว่าพักความเส้นเมืองเชียงใหม่ไว้แป๊บหนึ่งนะเจ้า
พบกับเชฟฟังและเฮียน็อตในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องกันนะเจ้า
โบราณครับวันนี้เชฟมีเมนูอะไรมานำเสนอครับ บอกเลยพี่ว่าวันนี้นะเมนูรับรองได้ว่าโบราณ
หาทานยากมากครับเพราะว่าผมจะทำแกงบุ่มใบเนื้อโบราณครับพี่

แกงบุ่มใบเนื้อโบราณไอ้ที่โบราณนี่แกงโบราณหรือว่าเนื้อโบราณ
ตัวเนื้อ ตายตั้งแต่ห้าร้อยปีที่แล้วยังไม่เลิกเองนะครับ
มันโบราณเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันมันเก่าแก่แล้ว ใช่ เป็นสูตรโบราณ ว่างั้นเถอะอ้าวอย่าให้เสียเวลาไปดูส่วนผสมกันเลยครับ อย่างแรกนะครับที่เราจะทำกันเลยนะครับก็คือการตุ๋นเนื้อครับโดยใช้ตัวช่วยดีๆที่ทำให้การปรุงอาหารง่ายยิ่งขึ้นครับและก็อร่อยยิ่งกว่า
อย่างนมข้นจืดคาเนชั่นครับ อ่าถ้าอย่างนั้นนะครับก็ต้องกระป๋องนี้เลยครับผมนมข้นจืดคาร์เนชั่นที่ใช้นมคุณภาพดีจากนิวซีแลนด์
สามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงหมักหรือว่าจะใช้ตุ๋นก็ได้นะครับ
จากนั้นนะครับตั้งไฟเอาไว้นะครับแล้วคอยสังเกตดูนะครับ
ถ้าเอ็นของเนื้อมันใสเมื่อไหร่เนี่ยนั่นแปลว่าเนื้อเนี่ยพร้อมที่จะรับประทานแล้วนะครับ
เพียงแค่นี้ครับคุณผู้ชมก็จะได้เนื้อวัวที่มีกลิ่นหอม
ทานแล้วนุ่มแทบจะละลายในปากเลยล่ะครับ
นี่ใส่เข้าไปนะครับพี่แล้วก็ รออย่างที่พี่ว่าไว้เลย อ่า
ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมส่วนผักกันนะฮะ
ได้ครับผมจริงแล้วแกงบุ่มใบเนี่ยนะที่เราอ่านข้อมูลมานะ
ผักที่เขาใส่เนี่ยเขาก็นิยมที่จะใส่เนี่ยหอมใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มะเขือเทศแล้วก็แตงกวาสับปะรดอะไรอย่างนี้
คล้ายมัสมันคล้ายแกงกะหรี่อย่างที่ว่านะครับ
วันนี้เครื่องแกงอย่างที่บอกว่าแกงของเราเนี่ยเป็นแกงโบราณนะครับ
เครื่องแกงอันนี้มันจะเป็นเครื่องแกงที่มันหนักยี่หล่าพี่
แล้วก็มีลูกจันทร์แล้วก็ดอกจันทร์
เสร็จแล้วนะครับก็เนื้อตุ๋นของเราเมื่อกี้ใส่ลงไปเลยนะครับ

ใส่ได้เลยพี่ใส่ไปหมดเลย

เดี๋ยวเราต้องใส่นมข้นจืดคาเนชั่นเข้าไปอีกครับพี่น็อต

เพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้กับน้ำแกงใช่ไหมครับ

แล้วรู้สึกได้ถึงกลิ่นหอมของเครื่องเทศ
ผสมกับกลิ่นหอมของนมเบานะพี่เนาะ

เชฟฟังเราจะมีเมนูที่คุณผู้ชมทำได้ง่ายที่บ้านเป็นเมนูอะไรครับ